ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดูข่าวสารแล้วเนี่ย อื้อหือ ค่ะ
ดูเด็ดเผ็ดมัน เลือดท่วมจอทั้งนั้น จริงค่ะ ตลอดเลยค่ะ
เราสองคนเนี่ย แต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้น
ดูแล้วก็เป็นอุทาหรณ์กันนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่จังหวัดเชียงรายก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะนี่เป็นเรื่องที่ตำรวจต้องติดตามดูความคืบหน้ากันต่อนะครับ
เพื่อจะหาว่าใครคือผู้ตายที่ถูกคนร้ายยัดใส่ถังน้ำมัน
หรือว่าถังยังมาต่อยก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็ปล่อยลอยไปในอ่างเก็บน้ำในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
อืมคนที่ไปเจอตอนแรกบอกว่าเห็นถังลอยมาไปช่วยกันเขียดูแล้วก็พลิกดู
นึกว่าเจอสมบัติอุตส่าห์ดีใจมันไม่ใช่สมบัติค่ะ
กลิ่นโชยออกมาแล้วก็ศพอยู่ในถังอะ เขาไปหาปลาแถวนั้นไง
นี่ฮะก็เป็นผู้ชายนะฮะแล้วก็ต้องไปขยายผลต่อแหละ
ฝีมือใครนะครับถูกยัดใส่ถังแต่ว่าศพนี่ก็มีถุงปุ๋ยเนี่ย
ห่อไว้ก่อนเนี่ย ก็ต้องเฉือนถุงออกมา แล้วก็เป็นศพอยู่ข้างในนะครับ
ถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรนะครับลอยอยู่ในอ่างเก็บน้ำบ้านเทิดไทย
ตะบนเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายไปเจอเมื่อช่วงเย็นวันนี้ฮะ
เนี่ยครับทุกผู้ชมครับ เป็นเป็นถังแบบที่มีฝาเปิดปิดได้แต่ฝามันเปิดมาแล้วนะครับ
ที่ชาวบ้านไปเจอเนี่ยนะฮะ ตอนที่เจอก็สภาพก็ฝาปิดนะแต่ว่าชาวบ้านก็พยายามที่จะ
จะงัดแงะดูอะแล้วฝามันก็เปิดขึ้นนะครับแต่กลิ่นมันเหม็นเน่าคละคลุ้งมาเลยนะฮะ
มาเห็นอีกทีหนึ่งตอนที่ ดึงถังเข้ามาที่ตลิ่งได้เนี่ยก็คือโอ้โห
ท่าทางคือแบบ ไม่ต้องถึงขั้น กรีดถุงแกะถุงรู้ว่าต้องมีศพถูกยัดข้างในแน่
เจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะมาตรวจสอบ ก็ผ่ากระสอบออกมานะฮะเป็นกระสอบฟางนะครับ
ใช้มีดผ่าออกมาก็พบว่าเป็นศพของผู้ชายนะครับอายุน่าจะประมาณสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี
แต่ก็บวมขึ้นอืดหมดแล้ว ก็มีพวกเสื้อพ่งเสื้อผ้าที่เป็นหลักฐานถูกยัดอยู่ในถังด้วยนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับสวมเสื้อคอปก สวมเสื้อยืดแล้วก็เสื้อกันหนาวด้วย
สวมสามตัวนะฮะกางเกงใส่ขายาวสีดำคาดเข็มขัดแต่เป็นเข็มขัดแบบเข็มขัดเนธนารีนะ
ใส่รองเท้าผ้าใบนะฮะสภาพศพแล้วก็ใส่นาฬิกาข้อมือสีทองหนึ่งเรือน
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์ ส่วนเอกสารหลักฐานต่างๆในตัวไม่มีเลยนะฮะ
ที่ศพไม่มีเลย นอกจากนี้นะครับ หลักฐานที่พบ นอกจากในตัวของผู้ตายที่ติดตัวผู้ตายแล้ว
ก็ยังมีอยู่ในกระสอบนะฮะที่ยัดใส่มาด้วยมีเสื้อยืดแขนสั้นคอปกสีเหลืองหนึ่งตัว
มีเสื้อยืดสีขาวหนึ่งตัวนะฮะมีกางเกงขายาวสีดำสองตัว มีแบงค์นะฮะ
แบงค์ยี่สิบนะฮะสองใบนะครับ มีหลอดบรรจุผงขาวคล้ายกับเฮโรอีนหนึ่งหลอดอ่านะฮะ
คือถ้าจะเป็นราคาขายเนี่ยหนึ่งหลอดหรือหนึ่งปิ๊กเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับ
มีไฟแช็คหนึ่งอันแล้วก็แน่นอนฮะก็คือกระสอบปุ๋ยนั่นแหละ
ห่อศพอีกทีหนึ่งก่อนจะยัดลงถังนะครับทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เก็บไปเพื่อจะเอาไปตรวจสอบต่อ
ในถังยังมีก้อนหินอีกหกถึงเจ็ดก้อนแต่ก้อนหินเนี่ยคาดว่าคนร้ายใช้ใส่ลงไปเพื่อถ่วง
ไม่ให้ถังลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ อ่าแล้วก็ข้างในก็มีหอยแบบอยู่หลายตัวในถังเลยอะ
ไม่รู้ว่ามันมาเกาะอะไรยังไงนะครับแต่คาดว่าคนร้ายคงมาทิ้งไว้นานแล้วอะ
ถึงขนาดแบบมีหอยมาเกาะอยู่ในถังได้อะค่ะนะครับที่ชาวบ้านไปเจอเมื่อวานก็คือมัน
มันลอยปริ่มน้ำขึ้นมานิดเดียวนะฮะไม่ได้ขึ้นมาแบบทั้งทั้งใบอย่างเงี้
อันนี้คือเขาลากเข้ามาแล้วเนี่ยฮะภาพตอนที่เขาลากขึ้นมาแล้วเขาก็ช่วยกันดูอะ
ก่อนจะเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอะนะฮะโหแต่กลิ่นนี่แบบเหม็นนะชาวบ้านบอก
ที่เหลือก็คือต้องพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วล่ะครับว่าจะเป็นใครอะไรยังไง
และที่สำคัญก็คือก็ต้องไปดูว่าร่องรอยจากสภาพศพเนี่ย
จะเสียชีวิตเพราะอะไรมีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือไม่
นี่ฮะเสื้อก็ถูกยัดอยู่ในกระสอบในถังนะครับ
เสื้อสีขาวเสื้อสีเหลืองเนี่ยฮะ เต็มไปหมดนะฮะ คุณภูริพัฒน์
บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปที่อ่างเก็บน้ำบ้านเทิดไทย
จังหวัดเชียงรายนะครับไปจุดที่พบศพเลยนะฮะ
ที่พบว่าถูกยัดถังน้ำมันเอาไว้นะครับนี่ฮะ
อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นที่รองรับน้ำให้กับชาวบ้านเพื่อเอาไปใช้อุปโภคบริโภคต่อ
คือจากพื้นที่ด้านนอกแล้วเข้าไปถึงข้างในเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ
ห่างไกลจากบ้านเรือนของชาวบ้านเป็นทางลูกรังค่อนข้างแคบด้วย
รถขนาดใหญ่เข้าไม่ได้แน่นอนนะฮะทีมข่าวของเราต้องจอดรถไว้ริมถนนนะครับ
แล้วก็เดินเท้าเข้าไประยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงนะครับ
สภาพของอ่างเก็บน้ำก็จะล้อมรอบไปด้วยภูเขาห่างจากชายแดนไทยพม่า
ประมาณสิบสามกิโลเมตรมีทางเข้าออกทางเดียว
ก็คือทางที่คุณภูริพัฒน์เดินเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะนะฮะ
ไม่มีทางไหนแล้วนะครับเข้าออกทางอื่นไม่ได้แล้วเนี่ยฮะ
แต่กลางคืนคงจะมืดตึ๊บเลย ใช่ค่ะแล้วก็ค่อนข้างรกนะคะ
ก็ถือว่าถ้า เห็นไหม แต่ไม่รู้ว่าคนร้ายจะเข้ามาตรงนี้ ป่าย่าข้างทางนี่ เต็มเลย
แล้วก็ทิ้งถังหรือว่าจะลอยมาจากตรงไหนไงค่ะนะเนี่ยฮะ
แล้วตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดสายน้ำที่จะไหลมาจากที่อื่นด้วยนะฮะอ่า
นั่นหมายความว่าคนร้ายต้องตั้งใจเอาถังมาทิ้งไว้แถวแถวอ่างเก็บน้ำนี่แหละ อืม
คือมันลอยอยู่แถวนี้ก็คือมันถูกทิ้งไว้ในอ่างเก็บน้ำตรงนี้นี่แหละ
ไม่น่าจะลอยมาจากน้ำแบบไกลไกลใช่ไหม ไม่มีต่อจากเส้นไหนมาเลยฮะ
เพราะว่าเป็นอ่างอยู่ตรงเนี้ยเท่านั้นอะ ก็แบบลักษณะเหมือนกับอ่า
อาจจะรอน้ำฝงน้ำฝนหรือว่าปล่อยน้ำมาหรือว่าสูบน้ำมาอย่างนี้
ไม่มีสายน้ำสายอื่นที่แบบเชื่อมต่อเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะไหลมาจากที่อื่น
ค่ะก็คงเอามาทิ้งตรงแถวนี้นะฮะแต่ว่าจะทิ้งไว้กี่วันแล้ว
แล้วถึงลอยขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเอาก้อนหินถ่วงเอาไว้ด้วยเนี่ย
ซึ่งจากสภาพศพเจ้าหน้าที่คาดว่าประมาณสองสัปดาห์ ที่เสียชีวิตนะครับ
วัยรุ่นในหมู่บ้านที่เจอถังน้ำมันคนแรกเลยนะครับชื่อวิทย์ฮะ
เขาพาทีมข่าวของเราไปดูจุดที่เจอถังน้ำมันนี่ฮะ
พาคุณภูริพัฒน์ไปดูเลยนะครับก็ห่างจากริมตลิ่งสักหนึ่งถึงสองเมตร
วิทย์บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเมื่อวานนี้
มาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำกับเพื่อนก็มากันทั้งหมดเจ็ดคน
กำลังตกปลากันอยู่เห็นถังน้ำมันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
มานิดเดียวนะครับตอนนั้นก็เรียกเพื่อนมาช่วยกันนะฮะ
เพื่อจะเอามาดูนะครับว่าจะมีอะไรนะครับก็ยังคุยกันแบบดีอกดีใจอะ
บอกโอ้โหสมบัติแน่สมบัติแน่นะแต่พอได้ถังมาใกล้ใกล้
ความคิดเปลี่ยนเลยฮะคือความคิดเปลี่ยนเพราะว่า
คือถังเนี่ยพอมันพลิกไปพลิกมาระหว่างที่ลากเข้ามาดึงเข้ามา
กลิ่นเหม็นเน่ามันโชยออกมา มันไม่ใช่สมบัตินะคะ
ตอนแรกนึกว่าโอ้โหเจอสมบัติเจอของดีน่าดีใจกันใหญ่
กลิ่นมาแบบโชยมาแบบแรงเลยอะก็เลยเอาอย่างนี้
ไอ้ฝาถังเนี่ยที่มันเปิดปิดได้ก็ เขียมันขึ้นไปแล้วก็เอาไม้มาจิ้มจิ้ม
อ่าว่าเอ๊ะข้างในมันจะเป็นอะไรแล้วก็เห็นว่ามีเหมือนกับศพคนอะ
ถูกห่อหุ้มด้วยกระสอบไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับคือดูนิดเดียวก็รู้เลยว่าใช่แน่
นะฮะก็โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ให้เข้ามาดูนะครับแล้วเขาก็มาช่วยกันแล้วก็เปิดถังดู
ก็พบว่าเป็นศพถูกยัดใส่ถังไว้จริง
คุยกันก็ว่าน่าเป็นขุมทรัพย์อะไรหรือเปล่า
ปริศนาอะไรอยากรู้อยากเห็น
ก็เลยมาเปิดดูพูดเล่นกับเพื่อน เออแล้วเพื่อนเป็นไงบ้างไหม
ก็ไปเปิดดูอะไรอย่างนี้แต่มาเปิดดูแล้ว
แห่ไปแห่มามันก็มีกลิ่นออกมากลิ่นมันเหมือนแบบไม้เน่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบไม้แช่ในน้ำนานนานแล้วก็มีกลิ่นเน่า
อย่างเงี้ยตอนนั้นยังไม่นึกว่าจะเป็นศพใช่ครับ
ถ้าตอนแรกนึกว่าถ้าเป็นศพจริงผมคงไม่กล้าไปยกถัง
อย่างนี้เนอะไม่คงคงไม่กล้าเข้าใกล้
เราพอลากขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นศพเลย
ยังครับยังไม่แน่ใจอืมก็เลยแบบพลิกถังให้มันตั้งขึ้นก่อน
ครับแล้วก็ลองแย่แย่ไปแล้วมันเจอกระสอบอืม
มันเป็นกระสอบครับแล้วก็หุ้มหุ้มด้วยถุงดำอีกทีหนึ่งอืม
นี่ฮะโอ้โหนึกว่าขุมทรัพย์สมบัติแน่นะครับ
ในวิทย์ยังบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนแรกเนี่ย
คิดว่าจะมีทรัพย์สินแบบทรัพย์สินเก่าเงินทองเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าโอ้คงโชคดีมาหาปลาอาจจะมาเจอสมบัติเก่า
ไปมากลายเป็นศพนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งไว้
หลังจากนี้ก็คุยกับเพื่อนกันอยู่ว่าคงจะไม่มาแล้วล่ะ
กลัวแล้วหลอนแล้วนะขณะที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเทิดไทยนะครับ
บอกว่าสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะมาจากพื้นที่อื่นครับ
เพราะว่าในหมู่บ้านนะฮะไม่มีใครแจ้งความคนหายเอาไว้
เชื่อว่าคนที่ลงมือก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่
เพราะอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เข้ามาลำบากคนทั่วไปไม่ค่อยรู้จัก
หากพิจารณาจากสภาพศพพบว่ามีการใส่เสื้อถึงสามตัว
แล้วมีเสื้อกันหนาวด้วย เชื่อว่าศพน่าจะถูกฆ่าในช่วงฤดูหนาว
ก็คงจะเป็นตั้งแต่ช่วง๑๒เดือนที่แล้วก็ได้
เพราะว่าตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะแล้วถึงเอามาทิ้งเอาไว้
ก็สอดคล้องกับพวกเศษซากหอยที่เกาะอยู่ในถังแล้วก็ขอบถังที่มันมาเกาะแล้วอะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้คนนอกไม่รู้จักทางนะฮะเพราะเข้ามาลำบาก
ลักษณะนี้แน่นอนคือคนร้ายจงใจเอาศพยัดใส่ถังมาถ่วงน้ำทิ้งที่นี่

เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านมาก่อน
ชาวบ้านที่รู้ข่าวตอนนี้หวาดภาวะกันมาก
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด
การแต่งกายเนอะ มันน่าจะเป็นฤดู
หนาวอะ ใช่ ฤดูหนาว
กลมตัวหนึ่งน่าจะกี่เดือนน่า
ในหมู่บ้านผมอะ คือคือแถวเอ่อแถวข้างเคียงไง ใช่หมู่บ้านข้างเคียงแล้วก็แถว ข้างหมู่บ้านคืออะไร อืมหมู่บ้านข้างเคียง
ในหมู่บ้านไม่ไม่ไม่เคยมีคนหายอะ
ว่าน่าจะเป็นคนรู้จักรู้จักพอพื้นที่แถวนี้นะไม่งั้น

แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าถ้าดูจากการแต่งกายแล้ว
ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยต้องผ่านมาสักเดือนสองเดือนนะครับ
ชุดสืบสวนของสพแม่ฟ้าหลวงวันนี้ลงพื้นที่ไปอ่างเก็บน้ำแห่งนี้อีกครั้งนะครับ
ไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมไปวาดแผนที่อย่างละเอียด
เพื่อหาเส้นทางของคนร้ายแล้วก็แกะข้อมูลนะฮะ
จากเสื้อที่เป็นเสื้อยืดที่อยู่กับผู้ตาย
เพราะว่ามีเสื้อยืดที่อยู่กับผู้ตายเนี่ย

แล้วที่ตำรวจตั้งข้อสังเกตก็คือผู้ตายเนี่ย
จะเป็นคนไทยหรือคนประเทศเพื่อนบ้าน
เพราะเสื้อผ้าที่อยู่ในตัวมีสโรงด้วย
ลักษณะการแต่งตัวคล้ายกับคนประเทศเพื่อนบ้าน
ก็อาจจะเป็นการอำพลางศพมาจากที่อื่น

ในพื้นที่แห่งนี้ไม่เคยมีการอำพลางศพแบบนี้มาก่อนนะครับ
ถามว่าถ้ามีการฆ่ากันตายไหมแล้วทิ้งศพอะไรไว้อย่างนี้
มี ในพื้นที่แห่งนี้มีแต่จะเป็นลักษณะแบบยิง
ยิงเสร็จก็เอาศพมาฝังดินหรือเอามาทิ้งอย่างนี้มี
แต่ว่ายัดถังแล้วก็ถ่วงน้ำเนี่ยอันนี้เพิ่งคดีแรกเลย